ผู้ชายคนหนึ่งค่ะแหมไปอย่างเสือเลยนะคะ

ลืมดูลาดเหลามาก่อนเพราะตรงนั้น

สุดท้ายไม่ได้อะไรติดมือไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมา

ชายหนึ่งคนนะคุณผู้ชมดูลักษณะพฤติกรรมพฤติการ

เสื้อยืดสีชมพูเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนคร
ศรีธรรมราชภายในร้านเนี่ยคือ

ผู้ชายคนนี้ลูกศรเดินเข้าไปนะคุณผู้ชม

บุกเข้าไปเลยใช้อาวุธมีดปลายแหลม
จี้บังคับพนักงานหญิงที่ยืนอยู่

แต่พนักงานบอกว่าเฮ้ยมาจี้หลังร้านได้ยังไง เงินมันอยู่ที่เคาน์เตอร์มันอยู่ที่ลิ้นชัก ต้องไปเอาหน้าร้าน คนร้ายก็เลยเดินออกมาพร้อมกับพนักงานเนี่ยนะเนี่ยนะมาอา ก็จริงเออ ค่ะ
แต่จังหวะนั้นเองตำรวจสายตรวจของ

เอ๊ะมันมีความผิดปกตินะ
ร้านเซเว่นปกติหน้าร้านจะต้องมีพนักงานยืนอยู่ใช่ไหม

ต้องชมตำรวจท่านนี้นะคะไหวพลิบดีมาก

ไปพบว่าพนักงานสองคนเนี่ย

แล้วก็มีคนร้ายเดินตามหลังมาด้วย

คือเขาเองก็ไม่กลัวแล้วนะจังหวะนั้นนะ
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยที่สุดแล้วควบคุมตัว

ชื่อก็คือนายสุทัศน์ใจฟู
อายุสี่สิบสองปีเป็นคนก่อเหตุ
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับมีดของกลางที่

ตำรวจเองก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน

แกเครียดนะดูหน้าตา